ผมถามหน่อย ไอ้พวกแวบแวบแวบแวบเนี่ยถามว่าอะไรครับ
ตาคนไม่ดีเนี่ย เมื่อกี้ผมขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อะพี่อะ อ่าอ่าอ่าผมผมเปิดไฟมา ใจห่างห่างห่างเอ้ยเอ้ยอย่าเอาห่าง
ไม่ พี่เป็นเป็น หกสิบปี ปีแล้วแวบ
รือไม่ที่ยังห่างคือ ขอไฟหน่อยหน่อยหน่อยได้ไหม
ผมเปิดไฟมาเลยผมกลับมาเติมลมเนี่ย
นี่รถผมรถพยาบาล ใช่ไหม

ที่ที่ทุกเส้นทาง

คนนี้เป็นคนขับเมาใช้ได้เลยคุณผู้ชม

แล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์จนมีคนได้รับบาดเจ็บ

ของเพจสายไหมต้องรอดกล่าวหาว่า
โอ้โหนี่เปิดไฟวับวาบ
แยงตาเนี่ยรบกวนเขาเนี่ย

จากนั้นตำรวจสอนอสายไหมเข้ามาระงับเหตุครับ

คนขับรถแท็กซี่ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

แล้วข้อความบอกว่าแท็กซี่แถวบ้าน

ก็คือแอดมินของเพจสายใหม่ต้องรอด
ลุงแท็กซี่เมาเต็มคาราเบล

แสบตานะครับไฟรถฉุกเฉินเมาแอขับเฉียวชนตลอดทาง
พี่สายตรวจมารวบตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนิน
คดีนี้เขาโพสต์ไว้ ทีมข่าวไปพบกับนายสมศักดิ์
ชมชาติอายุสามสิบห้าเป็นคนขับรถพยาบาลของเพจสายไหม
ต้องรอดเล่าบอกว่าผมก็แวะเติมลมในปั๊มนะพี่
จู่คุณลุงคนนี้ คล้ายเมานะครับคล้ายมาก
เข้ามาต่อว่าว่าเปิดทำไมล่ะไฟวับวาบมันแสบตา
แล้วพยายามจะเข้ามาประชิดแล้วมาผลักเขานะฮะมาผลักเขา
จึงได้ต่อว่าไปบอกว่าเป็นแท็กซี่เนี่ย
ดื่มเหล้าแล้วมาขับรถได้ยังไงเป็นอันตรายกับคนอื่น
จากนั้นแท็กซี่ก็ขับรถไปชนจักรยานยนต์
ที่เข้ามาที่ปั๊มพอดีคุณผู้ชมลองคิดดู
แต่ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปิดไฟวับวาบนะครับ
ส่วนรถพยาบาลของเพจสายไหมต้องรอดก็ได้รับอนุญาตถูกต้องครับ

ติดไซเรนทำไมคือ ผมผมผมก็บอกว่ามันเป็นรถพยาบาลนะครับรถพยาบาล

แสงมันวิ่งเป้าเข้าตาผมก็บอกว่าผมไม่ได้เปิดไฟเข้ามา
แต่ว่าติดติดไฟเนี่ยคือผมที่ติดเพราะมันเป็นรถพยาบาลนะเมาเพิ่ง
เมามีกลิ่นเหล้าด้วยนะครับรองเท้าก็ไม่ใส่ฮะ
ใส่กางเกงขาสั้นก็พยายามจะแบบโวยวายโวยวาย
เสร็จแล้วก็พยายามเข้ามาถึงตัวผม
ผมก็ไม่ได้ให้เข้ามาแต่สุดท้ายเขาก็มามาถึงตัวเสร็จก็มาผลัก
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปที่สนสายไหมจะไปดูความคืบหน้าเอาตำรวจก็ให้ประกันคนขับรถแท็กซี่ไปแล้วนะครับ ค่ะ